เรื่องของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ

บิ๊กป๊อกพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรี
แล้วก็พูดถึงเรื่องว่าอย่างผมเนี่ยถ้าได้บำนานหกหมื่น
ควรจะได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุไหม

เมื่อวานนี้นะคุณพิธาเขาก็ไปให้กำลังใจ
ผู้สมัครเลือกตั้งซ่อมสสเขตสามระยองค่ะ
นักข่าวสัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ
คุณพิธาบอกว่าก็เรื่องนี้เนี่ยจริงจะต้องสื่อสารให้ชัดเจนนะ
ประเทศไทยของเรา เนี่ย กำลังจะเข้า สู่ สังคมผู้สูง อายุถ้า ถ้า ถ้า เกมนี้ ประชากรทั้งหมดแสนกว่า
จริงมันมีแต่จะต้องเพิ่มงบประมาณ

แล้วคุณพิธาพูดถึงเรื่องนี้ที่คุณอนุพงศ์พูดยังไง

เรื่องเกี่ยวกับปัญหาสังคมสูงวัย
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งความเหลื่อมล้ำในสังคมสูงวัยเนี่ย
มันมีแต่จะต้องเพิ่มงบมันไม่มีตัดงบ
ที่บอกว่าจะลดลงประมาณ ห้า ล้านคน
แล้วประหยัดงบไปได้ สามหมื่น กว่าล้าน

จริงๆแล้วเนี่ยเรือดำน้ำก็สามหมื่นกว่าล้าน
การที่เอาเอาความรู้สึกของคนเป็นรัฐมนตรีมา
แล้วตัดสินแทนคนพี่น้องชาวระยองพี่น้องชาว

เขาชะเมาแทนเนี่ยมันเป็นวิธีกระบวนการคิดที่ถูกต้องไหม เมื่อกี้อะไรสามหมื่นล้านนะอีกอันหนึ่ง งบประมาณงบประมาณ ที่ต้องจัดไปเออแล้วก็ เออ นี่แหละค่ะ ก็บอกว่าสังคมเข้าสู่ยุคผู้สูงวัยเนี่ยนะคะ ก็มีแต่ต้องเพิ่มงบ ยุทโธปกรณ์ยุทโธปกรณ์ อืม ครับ